ที่จังหวัดกำแพงเพชรแม่ลูกนะฮะ

คือไปจมน้ำอยู่ที่กลางสระสระใหญ่มากเลย

โอ้โหเป็นภาพที่น่าสลดใจเป็นอย่างยิ่งครับคุณผู้ชมครับค่ะ
นี่แหละที่เกิดเหตุเป็นสระใหญ่มาก
ใหญ่ไม่ใหญ่ล่ะชันก็ชัน
ลึกห้าเมตรกว้างหกเมตรยาวสิบห้าเมตร
อยู่ในสวนลำไยแล้วก็กล้วยน้ำว้า
พื้นที่บ้านท่าเสากระโดงตะบนนาบอกคำ

ผู้หญิงสองคนเนี่ยฮะเป็นศพอยู่ริมสระ
ทราบชื่อคือนางมูลแสนปีนอายุหกสิบเก้าปี
และนางสาวดารากรแสนปิ่นอายุสี่สิบห้าปีเป็นแม่ลูกกันครับ

เป็นลูกเขยของนางมูลผู้ตายนั่งร้องไห้อยู่ขอบสระ
เล่าบอกว่าแม่ยายกับเมียเนี่ย
ออกจากบ้านมาลดน้ำต้นไม้ในสวนตั้งแต่แปดโมงเช้า
ปกติเขาจะเป็นคนมารดเอง
แต่วันนี้แม่ยายกับเมียว่างก็เลยอยากจะมาช่วย
สั่งซื้อเครื่องสูบน้ำมาใหม่ก็อยากจะทดลองใช้งาน
ประมาณเก้าโมงเขาตามมา
ทั้งคู่ลอยคว่ำหน้าอยู่กลางสระแล้ว
รีบกระโดดลงไปช่วยครับลากมาไว้ริมสระ

มีสายยางที่ต่อกับเครื่องสูบน้ำลอยอยู่ในสระเลย
แล้วก็มีไม้ผูกกับสายยางอีกอันด้วย
ส่วนตลิ่งชันจริงดูสิ ชันมาก
คือคาดว่าทั้งคู่พยายามสูบน้ำในสระ
ขึ้นมาลดน้ำต้นไม้ต้นกล้วยที่ติดอยู่กับสระเนี่ย
อาจจะก้มลงไปนะฮะแล้วลื่นลงไป
โอ้โหชาวบ้านเราบอกว่านางมูลเนี่ยไม่น่านะ
ไม่น่าลงไปเองเลยเพราะปวดขาบ่นปวดขาปวดขาอยู่
แต่อาจจะเป็นลูกสาวที่ลื่นลงไปแล้วแม่ลงไปช่วย

สระน้ำแห่งนี้เพิ่งขุดได้เดือนเดียวครับคุณผู้ชมฮะ
กู้ภัยนำศพส่งให้แพทย์ชนสูตรที่
โรงพยาบาลกำแพงเพชรนะครับเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิต
ซึ่งครอบครัวก็ไม่ติดใจสาเหตุนะครับ
แต่ต้องขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งจริง

ทั้งแม่และลูกเลยนะคะ โอ้โห
โอ้โหสองชีวิตเลยครอบครัวนี้